ช่วงนี้เราจะมาย้อนความสนุกความฮา

อย่าเสียเวลาไปชมกันดีกว่าครับ

มาเชียร์ พวกเรามาเชียร์ อามี่อามี่
เต
พวกเรามาเชียร์อาร์มี่ยู
ไนเต็ดพวกเรามาเชียร์อาร์มี่ยูไนเต็ด ยูไนเต็ด

ส่งเสียงเพลงเชียร์ตะโกนให้มันดังดัง
รวมกันล้อมารวมกันเชียร์ส่งเสียงเพลงเชียร์ตะโกนให้มันดังดังเอ้าโอเลโอเล

โอเลโอเลอาร์มี่ยูไนเต็ด

อัมมี่อยู่ในเต้น

ถ้าอื่นไม่ต้องห่วงวิกนะเดี๋ยวเกาะไว้ให้
เอาท่าอื่นท่าอื่นไหนลองซิท่าที่มันแรงๆ

ไม่ใช่เป็นเพลงเชียร์เรานะครับ จะเป็นเพลงกินตับ อ่าจ้ะ
เพราะว่าอันนี้เราใช้แก้เคล็ดเวลาทีมโดนนำ

ยังไงก็ต้องไป

เดี๋ยวพี่พาไปกินตับตับตับ

ตับตับตับ โอ้โห
เนี่ยถูกกินหมดแล้วตับอะโอ้โห

เงามามาป้าเนามา อะงั้น ตับนิดนึง
ป้าเนาท่า ป้าเนา อ่าเดี๋ยวป้าเนาเอาคู่ อะ เต้นกับป้าเต้นยังไงนะอะ

ไปเที่ยวกันไหม
ยังไงก็ต้องไป

วสบาย

กินตับตับตับตับ
ตับตับตับตับตับตับตับ

ยังต้องแพ้ให้กับแก๊งนี้ล่ะครับ

ป้าต้อยป้าต้อยป้าต้อยป้าต้อย

อายุน้อยที่สุด น้อยที่สุด

จัดเป็นคู่พี่ประกาพี่นี้คู่กัน

ไปเลย ลงเลย ป้า ต้อยกับป้า ป้าต้อยกับป้า นิ

ยว แล้วก็นี่ตัวอะไร
ป้านิดกลัวอะไร ป้านี้เหรอมันไม่กลัวมันสู้

โอ้โห ตอนนี้ เหมือน

แม่ยังไงแกก็ยังคิดถึงเลขหวยเห็นไหมคะ

มรดกก็มรดกแบ่งมามั่งนะ

เสียวไหม ช่าง กล้องถ่ายทุก วินาทีนะครับ ถ่ายค่ะนี่ค่ะ

อ่า

ไม่กลัวอะไรอยู่ตะตุ่มแล้วตอนเนี้ย

รับรองตอนนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะครับ

ซึ่งเราได้โลดโผนโจรทะยาน

ตึกเลยตึก บอกไว้ โอ้ กอง

มรดกอยู่ที่ไหนบอกมา

แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องร้องเพลงด้วยนะ
ไม่ใช่ขึ้นไปนิ่งนิ่งนิ่งนิ่งนิ่งนิ่งไม่ได้

และถ้าใครหยุดเพลงงูกระทิงก็จะหยุด

เอางั้นเลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอ นี่นี่
นี่นี่พวกคนกลัวๆทั้งหลายดูนะ

ขี้โม้ ขี้โม้ เอาละป้าแรกเตรียมตัวจะเฮลแล้ว

เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ

คนแรกเลยพวกเราล็อกเลย
เจอเนอหญิงของพี่ เทวีเจ้าช่างงามเชิดชัน
ปากเขียวข้างส่งพางแจ่มจันทร์
ว้ายเจ็บใจในพัน
จากสวรรค์ลงมาให้เจ้าโลก
หมายปองพี่ยังจ้องเสน่หา โอ้ยพอ
โอ้ยโอ้ย เพลงเพลงเพลงเพลงไปไหนอะ
อ้าวมาเนื้อไปไหน

เมาเมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เลือน

เดี๋ยว จะรู้ นี่ บ้านเรือน เคียงกันเดี๋ยวจะดู ว่าเคียงหรือไม่ เคียง มองทุกวัน เลยเชียว เห็น หน้า หน่อย เดียว หัวใจ

มามามา เพลงไปไหน เพลงไปไหน อะไร

พอ ร้องเพลงด้วยนะคุณนาย อ่าเพลงอะไรเพลงอะไร

ถึงทำให้คนเหี่ยวคน
ทำให้เรามองมนนี่หรือใจคน
พอดังก็ลืมหลังควายกินไป

งานนี้ถ้าไม่ยอมเล่น ป้าต้อยจะไม่เล่นอีกเหมือนกันน
สู้ไม่สู้ล่ะครับป้าดาว วัดใจกันเลยดีกว่า
โอ้โห เป็นไงล่ะครับ ไม่น่าท้า
ป้าเนาของเราขึ้นน่ะไม่ใช่ปัญหาแล้วครับ
แต่ขี่เนี่ยต้องมาดูกันต่อว่าจะขี่เก่งขนาดไหน
คุณไม่รักทำไมไม่บอก
ก็หล่อจะเล่นทำไม อ๋อ
คนหลายใจ
ฉันทนไม่ไหวแล้วแน่
ลืมหมดแล้วที่คุณรู้จัก
ผู้หญิงเขารักเจ๊เต้าไปแล้ว
ชื่ออะไรจ้าชื่อเจ๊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

เอาละมาดูแก๊งนี้กันบ้างดีกว่า
กล้องฟุ้งฟิ้งเนี่ยมันทำสามารถทำให้ผิวพรรณเราสวย

ฟุ้งฟิ้งเวลาเห็นตัวจริงแล้ววิ่งเลยคะ

ป้าเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราเข้าไป เข้าไปอะไรเข้าไปช็อตหาผู้ชายกันดีไหม ไอ้นี่มันจะคงเป็นอย่าง นี้ตลอด
Cat เออ เอาเริ่มต้นเนี่ยขอทบทวนจริงๆกลุ่มเนี่ยเขาเรียนมาแล้ว
ถ้าเรียนแล้วหนึ่งครั้งทิ้งระยะเวลามาสักพักหนึ่ง

เรียนใหม่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนต้นเนี่ยจะทวนทวนให้นิดนึงนะ
เพื่อที่จะก้าวต่อไปอันที่ยากขึ้น
คราวนี้เนี่ยวันนี้มาเนี่ยเราทบทวนเนี่ยจะเป็นภารกิจพิเศษนิดนึง ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้น้องใหม่ของเราเนี่ยร่วมเรียนไปกับเราด้วย
นะฮะแล้วเราดูซิว่าเขาทำได้หรือเปล่า

จับมือ ขออนุญาตจับมือ
อย่าเลย อ่าหนีมือนั้นหนี

จะจี้อะไร คะ เออ ดึงเลยดึง กระ ดึงเลย อะ
เอาเลยลูก
สมมุติว่ากำลังจะไปช้อปปิ้งนะคะ

มาให้รู้ตัวหน่อยสิคะ

อะไรไหมครับ

นะคะ

เหรอ ไม่ใช่ค่ะดาราเก้าช่อง ไม่ใช่หมากรุกนะคะ ไปถึงคน ค่ะ ค่ะ
มั่วบ้างนะครับ ช่องนี้

ไม่ได้ดูค่ะเสียงดังไปหน่อย สามหนึ่ง
เก้าชิดเก้าชิด เก้าชิดเก้าชิดเก้าชิด เยี่ยมมาก

ชิดเก้าชิด
เก้าชิดเก้าชิดเก้าชิด

Good.

นูน

Nickname.

โอเค ใน

ค่ะ

อะไรมั้ยครับ

ตอนฉันเกิด ฉัน

มีผัว

รวยด้วย รวย ฉันรวยพอไหม

พอไหม อ่า แล้ว

เถอะลูก

เล่น

มีผัว

You.

มันจะได้มันจะได้มีแปลกๆ

ป้าแจ๋วก็แปลกอยู่แล้วนะ

อยดอยปุย

ทิวทัศน์ เหมือนผม แน่
ลิขิต ชี้ขา
ด เหมือนพรหมลิขิต ชี้ขาด

ไหมเอ้ย

เอ่ย